คุณผู้ชมไปดูความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อุทัยธานีกันหน่อย
เขาร้องมาทางรายการรถปลดทุกข์บอกว่าเนี่ยนะโอ้โหในพื้นที่เนี่ยปล่อยปะละเลยให้น้ำปลาปลาเนี่ยมีปัญหา
เห็นก็เหม็นมีขุ่นมีตะกอนใช้ไม่ได้มาสองปีแบบนี้แล้วเนี่ย

เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบล ตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
อยู่ที่บ้านร่องมะดุกนะฮะรวมตัวการร้องเรียนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่
ที่ปล่อยปะละเลยจนทำให้น้ำปลาปลาหมู่บ้านมีคุณภาพต่ำแบบนี้
สภาพชำรุดเนื่องจากว่าขาดการเอาใจใส่ดูแลบำรุงรักษาทำให้ระบบกรองชำรุด
น้ำที่ได้มาก็มีตะกอนสะสมสีมันก็ไม่ใสแล้วครับมีกลิ่นด้วย
จนถึงกับต้องงดการจ่ายน้ำหลังจากนั้นก็มีการสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำ
ที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำตึงตังนะจ่ายผ่านจ่ายตรงเลยผ่านระบบท่อประปาให้กับชาวบ้านใช้
ทั้งที่น้ำที่สูบมาจากอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันก็มีตะไคร่ไงมีทั้งตะไคร่ตะกอนส่งกลิ่นเหม็น
น้ำมันก็เขียวเป็นแบบนี้มานานสองปีแล้วแม้เคยเข้าไปร้องเรียนกับนายกอบตแล้วก็ตาม
นะฮะแต่เขาก็มีข้ออ้างอ้างว่าก็ไม่มีงบประมาณในการซ่อมแซมแล้วก็ไม่มีการแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นเลยนะครับ
ชาวบ้านก็บอกว่าทุกวันนี้นะจำใจต้องใช้น้ำปลาปลาอันนี้ที่มันขุ่นเขียวเหม็นเนี่ยบ้วนปาก
แล้วก็ต้องแปรงฟันทุกวันถ้าไม่ใช้ก็ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนไปใช้นะฮะต้องบ้วนปากทั้งๆที่โอ้โหน้ำมันก็เหม็นแล้วก็อาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนด้วยเหมือนกันที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนเคยติดเชื้อเป็นเชื้อโรคบางอย่างก็เป็นโรคทางผิวหนังผื่นคันผู้สูงอายุเองก็ไม่กล้าใช้น้ำแหละบางคนก็ต้องออกไปซื้อน้ำกินน้ำใช้มาใช้เอง
แล้วก็ต้องจ่ายเงินน้ำประปาหมู่บ้านด้วยนะหลังละหนึ่งร้อยบาททุกเดือนแต่น้ำที่ได้เนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยนะก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ให้ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงนะฝากไปถึง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปช่วยหน่อยเถอะฮะให้ชาวบ้านเขามีคุณภาพที่ดีกว่านี้เรื่อง ของน้ำกินน้ำใช้นะครับ อืมอืม เอาละ